ทุกผู้ชมครับวันนี้สบคประชุมชุดใหญ่นะครับ
เรื่องของมาตรการต่างจะมีการคลายล็อกแบบไหนอะไรยังไง

ตัวเลขการเฝ้าระวังท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไล่เรียงให้นะครับท่านผู้ชมครับ

โศกสบคบอกว่าที่ประชุมสบควันนี้เห็นชอบมาตรการผ่อนคลาย
และมาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
โดยปรับจังหวัดที่มีการติดเชื้อตามการกำหนดเขตพื้นที่ห้าระดับ
ท่านยังจำได้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวไล่กันใหม่เลยนะฮะจากผลการประชุมวันนี้นะครับ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตอนนี้จะเหลือแค่จังหวัดเดียวแล้วนะครับ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้มเหลือหนึ่งจังหวัด
ก็คือสมุทรสาคร พื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือพื้นที่สีแดงมีสี่จังหวัด
กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการ
ตามหน้าจอนี้นะฮะยี่สิบจังหวัดนะครับอย่างเช่นกาญจนบุรีจันทบุรีระยองแล้วก็ยะลา
จันทร์กับระยองเนี่ยเดิมอยู่นู่นเลยนะฮะกับสมุทรสาครนะฮะที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ตอนนี้เป็นพื้นที่ควบคุมนะฮะสีส้มนะครับ พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดหรือพื้นที่สีเหลืองมีสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ
อย่างเช่นกำแพงเพชรชัยนาฏชัยภูมิแล้วก็ชุมพร และพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะ
เป็นพื้นที่เฝ้าระวังมีสามสิบห้าจังหวัดคือกระบี่กาลสินขอนแก่นและเชียงรายนะฮะ
รายละเอียดการผ่อนคลายมาตรการถ้าแบ่งตามห้าเขตพื้นที่สีต่างๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ในสมุทรสาครเนี่ยพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ที่สบคให้เปิดได้
เปิดได้นะฮะท่านที่อยู่สมุทรสาครนะครับ
ก็คือตลาดตลาดนัดแต่ต้องจำกัดผู้เข้าใช้บริการ
เขาจะจำกัดยังไงก็เดี๋ยวจังหวัดเข้าไปออกระเบียบอีกทีนึง
ร้านอาหารเปิดได้ไม่เกินสามทุ่มนะฮะ
และงดดื่มสุราในร้าน
ไม่ฉะนั้นถ้าให้ดื่มสุราเนี่ยนั่งนานเดี๋ยวรวมกลุ่มกันนาน

ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
ศูนย์เด็กเล็กและสถานที่พักผู้สูงวัย

เปิดได้แต่ต้องมีมาตรการป้องกันโรค
นะฮะมีระบบติดตามตัวของผู้เดินทางเข้าออกด้วย สมุทรสาครยังให้ปิดนะฮะ
ก็คือสถานบริการและสถานประกอบการผับบาคาราโอเกะ สนามมวย
สถานที่ออกกำลังกายในร่มฟิตเนสอะไรพวกนี้นะครับ
สนามชนไก่ชนวัวสนามพระเครื่องอาบอบนวดโรงเรียนสนามเด็กเล่น
สวนสนุกตู้เกมร้านอินเทอร์เน็ตการประชุมจัดเลี้ยงสถานีขนส่ง
อะไรพวกนี้พวกนี้ยังให้ปิดอยู่นะฮะส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุด
มีกรทมกับปริมณฑลนะครับท่านผู้ชมครับ
อาหารเครื่องดื่มนั่งทานได้ จำกัดคนต่อโต๊ะแบบเว้นระยะห่างโดยให้เปิดได้ไม่เกินห้าทุ่ม
อ่าจากปัจจุบันนี้สามทุ่มทีนี้ให้ไม่เกินห้าทุ่มแล้วนะครับ
แต่ยังห้ามดื่มสุราในร้านนะครับท่านซื้อกลับบ้านได้นะครับ
การจัดการเรียนการสอนก็ให้จัดแบบผสมผสานนะครับโรงเรียนเปิดได้แต่ต้องเรียนแบบออนไลน์
ผสมผสานกันไปกับไปเรียนที่โรงเรียนนะครับ
งดกิจกรรมที่มีผู้ร่วมเป็นจำนวนมากโรงเรียนที่จะเปิดเนี่ย
ต้องเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนได้ตามปกติแล้วต้องมีห้องเรียนไม่เกินยี่สิบห้าคนต่อห้องด้วย
ค่ะ นะฮะแล้วโรงเรียนต้องมีนักเรียนที่อยู่ในจำนวนที่สบคเขากำหนดเอาไว้ด้วย
คือเหมือนให้สลับกันมาเรียนว่าเซตนี้มาเรียนที่โรงเรียนอีกเซตหนึ่งก็เรียนออนไลน์
ต้องซึ่งก็ทำกันไว้บ้างแล้วล่ะตั้งแต่ตอนระบาดรอบแรกนะฮะ
การประชุมสัมมนาจัดเลี้ยงทำได้คนร่วมงานไม่เกินร้อยคนนะครับ
งดดื่มสุรางดแสดงดนตรีและเต้นรำนะฮะห้างศูนย์การค้าซุปเปอร์มาร์เก็ต
ร้านสะดวกซื้อเปิดได้นะครับ แรงงานต่างด้าวจำกัดการเดินทาง
เคลื่อนย้ายให้ใช้แอปพลิเคชันหมอชนะกรณีจำเป็นต้องเดินทางก็ต้องขอความเห็นชอบ
จากคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดสปานวดแผนไทยเปิดได้จำกัดผู้ใช้บริการ
ออกกำลังกายกลางแจ้งยิมฟิตเนสสนามมวยยังห้ามนะฮะห้ามมีผู้ชมนะครับ
เปิดได้ห้ามมีผู้ชมฝึกซ้อมได้แล้วต้องป้องกันโรคส่วนบุคคลด้วยนะครับ
ที่ยังห้ามคือสถานบริการผับบาร์พวกนี้ยังให้ปิดนะฮะ
คาราโอเกะให้ปิดนะครับบ่อนการพนันสนามชนไก่ชนวัวอาบอบนวด
ยังปิดยังงดให้บริการอยู่นะฮะในกรุงเทพและปริมณฑล
ไปดูพื้นที่ควบคุมกันหน่อยนะคะ พื้นที่สีส้ม ยี่สิบ จังหวัด
ก็กาญจนบุรีจันทบุรีระยองยาลาแถวนี้นะคะ
พื้นที่ควบคุมเนี่ยอนุญาตให้สถานประกอบการคล้ายสถานบริการก็คือ
ผับบาคาราโอเกะนั่งรับประทานอาหารในร้านได้นะคะ
จำกัดเวลาจำหน่ายและดื่มสุราคือให้ดื่มในร้านได้ด้วยครับ
แต่จำกัดอยู่ที่ไม่เกินห้าทุ่มสามารถแสดงดนตรีได้ด้วยค่ะ
แต่งดเต้นรำนะคะร้านอาหารจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม
นั่งรับประทานจะขอจำกัดคนต่อโต๊ะและจำกัดเวลาจำหน่ายและดื่มสุราไม่เกินห้าทุ่มเหมือนกัน
การเรียนการสอนเปิดได้ตามปกติค่ะจำกัดผู้ร่วมกิจกรรมการรวมกลุ่ม
สำหรับนักเรียนที่มีนักเรียนสำหรับโรงเรียนที่มีนักเรียนไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคน
สามารถเปิดสอนได้ตามปกติเลยนะคะแต่ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการจำกัด
ห้องเรียนอาจจะมีการเรียนสลับอะไรก็แล้วแต่แต่ละมาตรการนะคะ ส่วนการประชุมสัมมนาจัดเลี้ยงแจกจ่ายอาหารสิ่งของ
เน้นใช้แอปไทยชนะและหมอชนะ อนุญาตให้ร่วมกิจกรรมได้ไม่เกิน สามร้อย คนนะคะ
ดงดนตรีทำได้ค่ะแต่ย้ำว่างดเต้นรำห้างเปิดได้แต่งดกิจกรรมรวมกลุ่มจำนวนมาก
สถานบริการอาบน้ำอาบอบนวดเปิดได้นะคะแต่จำกัดผู้ใช้บริการ
สปานวดแผนไทยจำกัดผู้ใช้บริการตามขนาดพื้นที่ส่วนสนามออกกำลังกายต่างๆในอาคารยิม
ฟิตเนส สนามมวย แข่งได้นะคะ แต่กำหนดจำนวนผู้ชมค่ะ
คนไทยสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้แต่เน้นตรวจคัดกรองติดตามกรณีเดินทางจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ที่ห้ามเปิดก็คือบ่อนการพนันสนามชนไก่ชนวัวปิดทุกพื้นที่จังหวัดนะคะ
ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงค่ะ อนุญาตให้สถานบริการสถานประกอบการผับบาร์คาราโอเกะ
เปิดได้รับประทานอาหารดื่มสุราในร้านได้แต่ไม่เกินเที่ยงคืนนะคะ
ร้านอาหารเช่นเดียวกันจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนั่งทานได้นั่งดื่มได้ไม่เกินเที่ยงคืนค่ะ
ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมิวนิตี้มอลซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อ
เปิดตามปกติจำกัดผู้ร่วมกิจกรรมรวมกลุ่มนะคะ
สถานบริการอาบน้ำอาบอบนวดสปานวดแผนไทยจำกัดจำนวนผู้ใช้
สถานที่ออกกำลังกลางแจ้งฟิตเนสแข่งขันทำได้
จำกัดจำนวนผู้เข้าชมส่วนบ่อนการพนันสนามไก่ชนชนวัว
ปิดอยู่นะคะห้ามเปิดเด็ดขาดค่ะ อืมพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดนะครับ
สถานบริการสถานประกอบการผับบาคาราโอเกะพวกนี้ก็เปิดได้นะฮะ
ไม่เกินเที่ยงคืนนะฮะแล้วก็จำกัดเวลาจำหน่ายดื่มสุรานะครับ
ร้านอาหารจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนั่งทานได้จำกัดโต๊ะต่อคนนะครับ
พวกห้องพวกห้างพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับตามหน้าจอนี่คือเปิดได้นะครับ
ส่วนที่ยังต้องปิดที่ยังต้องปิดนะฮะสำหรับพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดนะครับ
ก็แน่นอนว่าเหมือนกับหลายหลายที่บ่อนพนันอะไรพวกนี้ค่ะนะฮะ
ยังไม่ให้เปิดนะฮะพื้นที่เฝ้าระวังนะครับ
พวกสถานบริการสถานประกอบการผับบาคาราโอเกะเปิดได้นะครับ
ก็จำกัดเวลาเหมือนกันนะครับการจำหน่ายแล้วก็ดื่มสุราในร้าน
ก็ต้องปฏิบัติตามกฎเรื่องเว้นระยะห่างร้านอาหารจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มให้นั่งทานได้
นะมีต้องมีระเบียบอะไรพวกนี้นะครับสถานบริการอาบอบนวด
ก็จำกัดผู้ใช้บริการสปานวดแผนไทยอ่า
จำกัดผู้ใช้บริการตามขนาดพื้นที่นะฮะตามหน้าจอเลยนะฮะ
ส่วนบ่อนพนันสนามชนไก่ชนวัวนี่ยังให้ปิดอยู่นะครับ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับโควิดสิบเก้า
เพิ่มขึ้นแปดร้อยสองรายแบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด
ส่วนใหญ่ก็มาจากการตรวจค้นเชิงรุก
อย่างสมุทรสาครก็ตรวจนี่โอ้โหวันหนึ่งก็เป็นหมื่นนะฮะที่ตรวจนะครับ
กลุ่มที่เดินทางจากต่างประเทศนี่ติดยี่สิบเอ็ดนะครับ
ผู้ป่วยสะสมของไทยตอนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสาม ราย
คุณหมอทวีสินโฆษกสบคบอกว่า เรื่องการจัดอันดับประเทศที่รับมือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่มีทั้งหมด แปดสิบหก ประเทศแล้วไทยติดอันดับสี่นะฮะ
ว่าสามารถรับมือได้ดีเนี่ยสามอันดับแรกก็คือนิวซีแลนด์เวียดนามและไต้หวันนะฮะ
ซึ่งต้องขอบคุณคนไทยทุกคนแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยกันนะฮะ
ทำให้ทั่วโลกเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าการจัดการสถานการณ์โควิดสิบเก้าของไทยเราเนี่ยทำได้ดีมาก
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะ